ลูกคนเดียวตั้งแต่ลูกชายอายุสี่ขวบ
กระทั่งปัจจุบันลูกอายุยี่สิบเอ็ดปี
วันที่หนึ่งสิงหาค่ะลูกเกิดอาการคือแน่นหน้าอก
แล้วก็ลักษณะคือหายใจไม่ออกแล้วก็ปวดท้องด้วย
พาไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะพยาบาลบอกว่าให้รอก่อน
รอแบบนั้นสองชั่วโมง
สุดท้ายแล้วแม่บอกว่าลูกชายเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตตอนนี้ก็มีการทำบุญอัฐิน้องนะคะ
แต่แม่ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
คุณแม่รายนี้ชื่อว่าชะนิตาใจอินตาอายุสี่สิบปีนะคะ
ส่วนลูกชายของคุณแม่ที่เสียชีวิตชื่อว่าน้องตูน
หรือชื่อจริงก็คือสรรปานแสง

เห็นไหมหายใจเหนื่อยหอบอันนี้เป็นคลิปก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ
คุณแม่เล่าย้อนกลับไปบอกว่าหนึ่งสิงหาคมค่ะ
ลูกชายบ่นปวดท้องแล้วก็แน่นหน้าอกหายใจลำบาก
แม่ก็เลยโทรศัพท์ไปที่สายด่วนหนึ่งหกหกแปดแล้วก็หนึ่งหกหก

ทีนี้ทางปลายสายแนะนำแบบนี้ค่ะบอกว่า

ก็คือให้น้องน้องตูนนอนหงายยกหัวให้สูงขึ้น
แต่แม่ก็ทำแล้วแม่บอกว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ตัดสินใจค่ะรีบพาลูกออกจากบ้านไปที่โรงพยาบาล

ไปถึงโรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยสักประมาณสามทุ่ม
ของวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
ตอนไปถึงไม่มีพยาบาลมาตรวจวัดอุณหภูมิ
ไม่มีมาซักประวัติอะไรเบื้องต้นเลย
เวลาผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงระหว่างที่ ระหว่างที่รอลูกชายเนี่ย
เข้าห้องน้ำถ่ายหนักสองครั้งแล้วก็กินน้ำถี่เลยนะ

พยาบาลแจ้งตามกราฟิกหน้าจอรอก่อน

แม่บอกว่าพยาบาลคนนั้นพูดกับแม่กลับมาบอกว่า
ถ้าจะรักษาที่นี่ต้องรอ

จนกระทั่งเวลาผ่านไปจากสามทุ่มสี่ทุ่มเป็นห้าทุ่ม
เริ่มมีอาการอ่อนแรงคอตกแล้วก็แน่นิ่งไปเลย

ตอนนั้นลูกชายเนี่ยคือไม่มีสัญญาณชีพแล้วนะคะ
ร่างของลูกชายโดนเข็นออกไปจากห้องฉุกเฉิน

วินาทีนั้นเหมือนใจจะขาดแม่บอก
หมอบอกว่าลูกชายไปดีแล้วนะ
คือเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
ไม่ได้โทษเขานะคะ
แต่หนูแค่เสียใจว่าทำไมพยาบาลด่านหน้า
เขาถึงไม่มาดูแลลูกหนูเลยไงไม่มีแม้กระทั่งมาวัดความดันอะไรนิดนึงก็ยังดีอะพี่
คุณเอาออกซิเจนมาให้น้องหน่อยก็ยังดี
ถึงแม้ว่าเอาออกซิเจนมาให้ถ้าน้องขาดใจตายไปแล้ว
หนูก็ยังไม่เสียใจเท่านี้นะคือแบบคือน้องไม่ไหวก็ไม่ไหวจริงอะ
แต่นี่ไม่ได้รับการรักษาอะไรสักอย่างเลยเสียใจ
ไงว่าช่วยอะไรลูกไม่ได้ได้ไม่ได้ ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย
ทำไมหนูคิดมาเยอะทำไมหนูไม่เดินไปโวยวายไปด่าไปบอกเขาอะไรอย่างนี้
พอเขาบอกว่าน้องไปแล้วนะตอนเกือบห้าทุ่มสี่สิบสามสี่สิบหกนาทีนี่แหละค่ะ

แม่ก็โทษตัวเองนะคะว่าน่าจะเข้าไปโวยวายนะคะ
เพื่อให้เป็นการกระตุ้นให้พยาบาลเอาออกซิเจนอะไร

คุณแม่ทำหน้าที่คุณแม่ดีที่สุดแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูทางฝั่งเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องกันหน่อยนะคะ
นายแพทย์สุขสรรค์กิติสุภกรค่ะ
ซึ่งในฐานะกำกับดูแลโรงพยาบาลที่เกิดเหตุบอกว่า
ได้รับรายงานเรื่องการเสียชีวิตของน้องแล้วนะคะ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
คุณหมอบอกว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่เวลาที่ผู้เสียชีวิตเข้ามารับการรักษาเนี่ย
แผนกฉุกเฉินก็คือ อี อาร์ นี้นะคะ

ณวันนั้นคือมีคนไข้รอคัดกรองประมาณยี่สิบเก้าคน
น้องตูนผู้เสียชีวิตเป็นลำดับที่ยี่สิบเจ็ดก็คือท้ายเลย
แล้วณวันนั้นมีผู้ป่วยวิกฤต สิบแปด ราย
คำถามต่อคือน้องเข้าขั้นเป็นผู้ป่วยวิกฤตไหม
สุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตน้องหมดสติไป
คุณหมอสุขสรรค์ก็อธิบายเพิ่มเติมบอกว่า
ตอนที่น้องหมดสติเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติการ
ช่วยชีวิตน้องแล้วนะสักประมาณสามสิบนาทีนะคะ
คุณหมอบอกว่าบุคลากรตอนนี้ยอมรับว่ามันไม่พอจริง
ผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลเยอะมาก
ทั้งผู้ป่วยทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยที่เข้าข่าย

เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่โรงพยาบาลทำคือ
กันเจ้าหน้าที่การแพทย์ไปช่วย

เพราะฉะนั้นขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ตัวแทนโรงพยาบาลที่เกิดเหตุ
โทรศัพท์ติดต่อมาที่คุณแม่ชะนิตาแล้ว

ส่วนรายละเอียดการช่วยเหลือเบื้องต้นจะเป็นอย่างไร